กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุ
ซึ่งก็กลายเป็นเหตุสลดในที่สุดนะคะ
เพราะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งคนค่ะ
เป็นเหตุการณ์รถกระบะเลี้ยวตัดหน้า
รถบรรทุกพ่วงแบบกระชันชิดแล้วก็กระทันหัน
คนขับรถบรรทุกพ่วงเขาบอกว่ากระทันหันแบบนั้นเขาเบรกไม่อยู่
สุดท้ายเจอกันจังเจอกันจัง
ก็เลยกลายเป็นเศษซากแบบนี้
นี่นะคะคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
ในจุดเกิดเหตุทันทีหนึ่งรายด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมานี่เอง
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนถนนหลวงสายหนึ่งศูนย์แปดแม่เสรียงเชียงใหม่

ปากทางบ้านแม่ลายเหนือตำบลป่าโป่ง
อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศร
คือหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ
ตำรวจโรงพักกองก๋อยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณดูนะรถสภาพรถกระบะพลิกหงายแบบนี้
รถกระบะสีแดงยี่ห้อโตโยต้าสภาพถูกชนยับเลยนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ทราบชื่อต่อมาก็คือเป็นคนขับรถกระบะชื่อว่า
นายมานพพาติอนันต์มงคลอายุสามสิบหกปี
ใกล้กันกับรถกระบะก็ไปเจอรถบรรทุกพ่วง
ยี่ห้ออีซูซุค่ะซึ่งมีนายวิทยา พุทธวีรชนอายุยี่สิบสองปี
เป็นคนขับให้กันกับตำรวจบอกว่า
ตัวเขาขับรถตามหลังรถกระบะคันนั้นมา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลาดชันลงเขา
ต่างคนก็ต่างใช้ความเร็วแล้วลาดชันด้วย
ทีนี้พอลาดชันปุ๊บใช้ความเร็วปุ๊บ
ความเร็วมันก็ยิ่งส่งเข้าไปอีกนะคะ
จังหวะที่ตัวเขาเนี่ยหมายถึงคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
จังหวะที่จะแซงออกขวาปรากฏว่ารถกระบะ
เปิดไฟเลี้ยวขวากระทันหันแล้ว เลี้ยวเลยค่ะ เลี้ยวเลยค่ะเขาบอกว่าเขาเบรกไม่ทัน
พุ่งชนอย่างเต็มแรงนะคะญาติญาติของคนขับรถกระบะพอทราบข่าวก็เดินมาเดินทางมาดูที่จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะร้องห่มร้องไห้กันแบบนี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าคนขับรถกระบะ
คนที่เสียชีวิตเป็นเสาหลักของครอบครัว
ส่วนเรื่องของคดีความก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่าไปนะคะ

คือบางคนถ้าเกิดว่าไม่คุ้นกับรถหรือภาษณะที่เราขี่มันอันตราย
เหมือนกับกรณีนี้เป็นชายวัยยี่สิบห้าปี
ซาเล้งจะไปส่งปลาให้ทันตามที่ลูกค้าสั่ง
แต่เนื่องจากปกติตัวเองก็ไม่ได้ทำหน้าที่ส่งปลา

แล้วปรากฏว่ารถซาเล้งคันนี้เนี่ยมันเหมือนกับติดเทอร์โบ
ทำให้มันเร็ว ควบคุมไม่ได้เลยนะคะ
ก็เลยพุ่งชนข้างทางพลิกคว่ำชนต้นไม้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตากค่ะช่วงประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ทางกู้ชีพกู้ภัยพิทักการก็ช่วยกันนำร่างของนายคามซิง
อายุยี่สิบห้าปีนอนหงายอยู่ข้างทางนี่แหละค่ะ
สภาพบาดเจ็บสาหัสไม่รู้สึกตัวเลย
แขนซ้ายก็หักขาซ้ายหักมีแผลถูกของ
มีคมบาดที่ขาจนเป็นแผลชะกันเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
ข้างทางก็ยังพบรถซาเล้งติดเครื่องยนต์
ตะแคงสภาพเสียหายทั้งคันเหมือนกันล้อนี่บิดเบี้ยวเลย
ใกล้กันพบกองปลาดุกหั่นเป็นชิ้นๆแตกกระจายเต็มพื้นย่าข้างทาง
รวมทั้งยังมีผักชนิดต่างกระจายทั่วบริเวณด้วย
จากการสอบถามค่ะก็ทราบว่านายคามซิงเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ร้านน้องหนิงปลาสด
ตลาดสดพาเจริญที่เขตเทศบาลนครแม่สอด
คามซิงจริงเขามีหน้าที่ชำแหละปลา
มาทำงานตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งแล้ว
แต่ว่าวันนี้พนักงานขับรถส่งปลาลางานไป
คามซิงก็เลยอาสาไปส่งปลาแทนให้
ทั้งที่ตัวเองก็ขับรถแบบนี้ไม่คล่องนะคะ

ขณะที่กำลังขี่ซาเล้งเครื่องมาส่งปลาเนี่ย
นายคำซิงน่าจะเร่งเครื่องเพื่อจะทำเวลา
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยโทรมาตามปลา
แต่ด้วยความที่เขาก็ไม่ชำนาญ
และรถคันนี้ก็ติดเครื่องยนต์เทอร์โบด้วย

จนกระทั่งล้อไปตกฟุตปาดข้างทางค่ะ
แล้วก็ชนเข้ากับต้นไม้เสียงดังสนั่น

ทำให้ร่างของเขาไปกระแทกกับต้นไม้
ทำให้ทั้งแขนและขาหักบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ตัวเขาก็ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์
โรงพยาบาลแม่สอดอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ